คุณผู้ชมค่ะวงการบันเทิงของเรานอกจากจะมีข่าวดราม่าแล้วก็ดารารักเลิกออกมาให้ตามสีสันกันเป็นว่าเล่นแล้วนะ
คู่รักอีกหนึ่งคู่ก็โดนโยงในช่วงนี้เหมือนกันนะสำหรับคู่ของน้องก๊อตแล้วก็น้องริชชี่ติดโผล่อยู่ด้วย
จริงคู่นี้เขาหวานน่ารักกันมากนะงงเหมือนกันว่าไปติดโผล่ได้ยังไง
เมื่อวานนี้ค่ะหนุ่มก๊อตเขาก็มีคิวมาออกงานอีเวนต์พอดิบพอดีก็เลยถือโอกาสนี้ถามเกี่ยวกับประเด็นข่าวลือว่าทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันแล้วหรือเปล่า
ก๊อตบอกว่าตอนที่รู้ว่ามีข่าวว่าคู่ตัวเองเนี่ยมีชื่อติดโผล่อยู่ตกใจนะตกใจว่าเราก็ดูหวานกันอยู่ทำไมไปติดโผล่ว่าเลิกกัน
แต่ก็มีการปรับความเข้าใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้แม้ว่าจะรู้สึกว่าเรายังเด็กอะทั้งคู่
แต่หนุ่มก๊อตก็บอกว่ามีคุยเรื่องชีวิตคู่
แพลนในอนาคตกันไว้ด้วยนะจ๊ะ

บางคนอาจจะดูในโซเชียลอะไรอย่างนี้ครับ

อะไรอย่างเงี้ยครับมันปล่อยผ่านไม่ได้เลยใช่
ใช่ก็ขอบคุณชาวเน็ตด้วยนะครับผมก็

ก็ไม่ไม่นะครับจริงเราก็พวกเราก็ดีใจครับผมที่
ที่มีคนชื่นชอบพวกเราสองคน คุณผู้ชมค่ะส่วนทางด้านสาวริชชี่อรเน
ก็เปิดใจไปในทิศทางเดียวกันกับหนุ่มก๊อตน้องริชชี่เนี่ยบอกว่าค่ะ
พวกหนูก็ปกติมากเลย

น้องริชชี่ออกตัวนะหนูเป็นคนเป๊ะค่ะพี่ค่อนข้างเจ้าระเบียบบางทีก็อาจจะมี
การขัดใจกันเรื่องนี้บ้างแต่สุดท้ายก็คุยกันได้ลงตัวค่ะ พวกหนูก็ปกติมากๆเลยแต่
รูปไม่ค่อยได้ลงอยู่แล้วค่ะยังยังดียังปกติดีอยู่ค่ะแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าเราก็ปรับกันมาแบบเยอะมากๆ
เขาก็เหมือนโตขึ้นแล้วหลายอย่างที่แบบ

ไม่ใช่คนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ปรับมาแบบ

ที่ก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็เหมือนโตไปด้วยกัน
คือหนูเป็นคนสะอาดมาก
แล้วแต่จริงไม่ใช่แค่ก๊อตหรอกค่ะแบบ
จริงครอบครัวหนูคุณแม่ทุกคนก็บอกว่า
เราแบบสะอาดมากจนบางทีแม่ก็ยังเครียดเลย

เข้าใจได้มันก็เป็นแบบลักษณะนิสัยส่วนตัวของแต่ละคน
แต่พอมาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ต้องมีการปรับจูนกันไปนะคะ